กว่านะฮะนุ๊กซี่แล้วก็พี่ปูแบล็คเฮดนั่นเองค่ะคุณขาเขาคบกันมาสามปีแล้วนะเห็นแว๊บๆวับๆกันนี้นะฮะ
โอ้โหไม่ได้ว่าจะคบกันมาเล่นนะคะคบกันจริงจัง

ทำไมยังหล่อเด้งขนาดนี้
บอกเลยว่ายุคนี้นะคุณคู่รักต่างวัยไม่ใช่ปัญหาของความรักเลย
คู่เนี่ยคบกันรุ่งแล้วก็รักกันมากด้วยอย่างที่เห็นกันอยู่นี้เนาะ
บันเทิงไทยรัฐเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอกับน้องนุ๊กซี่นะคะ
ก็ถามเคล็ดลับความรักความแซ่บกันมาหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าแฮปปี้มากแล้วก็ฟินเวอร์ด้วย
แล้วก็ได้รู้อีกมุมของพี่ปูที่ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยค่ะ
ไปฟังน้องนุ๊กซี่เมาส์หวานใจหน่อยจ้า
เพิ่งยี่สิบ หนูว่าพี่ปูเขาชอบคนแบบว่า ตรง

ยิ่งห่างก็อาจจะทำให้เวลามีอะไรมันแนะนำกันได้

สมัยนี้เขาต้องคำว่าอะไรหนูก็คอยสอนเขา
ค่ะแบบตะมุตามิหนูอยากไปอันนี้มันน่ารักจังเลย
เขาก็แบบภาษาอะไรทำไมมันแปลกอะไรอย่างนี้

บางทีเขาเสียงสามยิ่งกว่าหนูอีกเอาจริง

หนูไม่ชอบหวือหวาคือแบบความสุขที่สุดของหนูก็คือ
ออกมาเดินห้างกินข้าวอร่อยกลับบ้านนอน
ชีวิตเขาก็เป็นอย่างนั้นเล่นออกกำลังกาย
คือเท่ากับเราไม่ต้องกังวลอะไรกันมากมาย
คือณปีนี้คงยังค่ะเพราะว่าจริงหนูมองว่า
คบกันนี่ต้องเรียนรู้อะไรกันไปอีกเยอะเลย
มันต้องมั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงว่าคนนี้แหละอยู่ด้วยกันแบบตลอดแล้ว
หรือไม่แน่อาจจะไม่แต่งแบบอยู่กันไปเลย
ยี่สิบเอ็ดอายุยี่สิบเอ็ดห่างกันสิบแปดปี